ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ขอรื้อฟื้นคดีเนี่ยนะครับมันเป็นสิทธิ์นะครับเราเข้าใจนะครับเมื่อเขา เชื่อว่าเขาไม่รับความเป็นธรรม
เมื่อเขาใช้สิทธิ์เราก็สนับสนุนนะครับการใช้สิทธิ์
ส่วนในกระบวนต่างๆที่มันเกิดมาจากการใช้สิทธิ์แล้วมีคนไป หาประโยชน์
ไอ้ส่วนนี้คือสิ่งที่ตำรวจเราไปดำเนินการนะครับ
รถกับคนต้องอยู่ด้วยกันในเวลาวันที่ สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น มันต้องอยู่กันตรงนั้นนะครับ
แต่ถ้ารถคนที่กล่าวอ้างไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยยังไงมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ก็สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้ ฉุกคิดเวลามีเรื่องราวต่างๆ
ไปปรากฏทางสื่อไปปรากฏตามที่ต่างๆ
ก็โดยส่วนตัวต้องขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ที่กำลังดูทีวี ดูเรื่องราวต่างๆแล้วอาจจะอินขึ้นไปนะครับ
บางคนก็อาจจะ เหมือนกับน้ำตาไหลอะไรต่างเนี่ย
แล้วพอดีผมไปเตะปลั๊กเข้าปลั๊กทีวีมันดับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตามต่อตลอดสัปดาห์นะคะ
แม้ว่าวันนี้คุณผู้ชมจริงแล้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ

เมื่อวานนี้อาจารย์ปรเมฆมาก็บอกในมุมของนักกฎหมายนะคะ
ว่าตอนนี้ถูกแล้วถ้าตำรวจจะเงียบและทางฝั่งกระทรวงยุติธรรมจะเงียบ
เพราะจริงควรจะเงียบทั้งคู่กันมานานแล้วนะคะ

แต่ในมุมของคนทำสื่อคือคุณผู้ชมก็น่าจะยังอยากติดตามอยู่
ว่าเรื่องนี้จะไปแบบไหนก็ออกมาวันนี้ไงคะคุณผู้ชมว่า
ไปคุยกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
อย่างที่คนพยายามจะบอกว่านี่ไงเห็นไหม
มันเป็นการสู้กันระหว่างสององค์กรหน่วยงานภาครัฐทั้งคู่
ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ท่านก็คงได้รับกลิ่นอายเดียวกันกับประชาชนแล้วค่ะ
ก็เลยนัดพบกันนะคะ
แต่นัดพบกันนี้จะทำให้เราเข้าใจว่า
ท่านทำงานด้วยกันได้หรือ ท่านรู้อะไรแล้วไปตกลงเจรจาเกี้ยเสียหรือเปล่า
อันนี้ข่าวก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้มาเกี้ยเสียกันนะคะแต่ว่ายังต้องทำงานร่วมกันต่อไปข้อมูลก็จะประสานกันแล้วสุดท้ายก็ไปอยู่ที่ศาลตาม
ของกฎหมายแต่สำหรับภาคประชาชนอีกหนึ่งคนที่เรายังไม่ได้คุยเลยนะคะ
วันนี้ลองคุยหน่อยว่าที่ยืนที่เชื่อที่ตามข่าวนี้มา

มองในฐานะประชาชนคนตามข่าวเนี่ยมองอย่างไรนะคะ
คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ไม่ผิดครับ ขอบคุณ นะครับ
มงคลกิจเอาแบบเราเอาแบบเราควรตามข่าวด้วยกันก่อนนะคะ
คือพอเห็นทางท่านปัญญามาเม่นกับทางท่านดุษฎี
ไปนั่งด้วยกันไปคุยกันเนี่ยแวบแรกคิดอะไรคะ
แว็บแรกก็คือเขาต้องการให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ย
อย่าเข้าใจผิดว่าทั้งสององค์กรเนี่ยกำลังมีปัญหากัน

ถ้าในในเชิงในเชิงมวยใช่ไหมฮะเขาต้องสู้กันเต็มที่
นั่นคือความเชื่อมั่นของหน่วยงานระหว่างสตชกับกระทรวงยุติธรรม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขายอมกันไม่ได้ฮะ ศึกนี้ยอมกันไม่ได้

ตกลง คือ เขา มีปัญหาหรือเขาไม่มีปัญหาคะ
คือในทางในทางสำนวนเนี่ยต้องสู้กันเต็มที่ ค่ะ

แต่ในทางภาพลักษณ์ที่อยู่ในประเทศไทยเดียวกัน
หน่วยงานราชการเหมือนกันทะเลาะกันไม่ได้ครับ

คุณมงคลกิจเดี๋ยวดิฉันเข้าใจผิด ก็เพิ่งเขาเรียกว่าเป็นการ
เขาเรียกว่าอาจจะสร้างภาพก็ว่าได้
คุณมงคลกิจรู้สึกว่างานนี้เนี่ยนะคะ
จะจบในลักษณะที่เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม

หรือจะจบที่เหมือนกับแบบเจรจาพูดคุยกันแล้วตกลงเป็นอย่างไร

ดิฉันในฐานะประชาชนที่ฉันสงสัยแล้วนะคะ

คือเรื่องถ้าเป็นเรื่องความยุติธรรมกับการเจรจา

คุณครูจอมทรัพย์ส่วนหนึ่งฝ่ายยุติธรรม
อีกฝ่ายหนึ่งคือพนักงานสอบสวนอัยการ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องสู้กันเต็มที่ครับ

เพราะไม่งั้นประชาชนเสียประโยชน์ครับ ค่ะ
คุณมงคลกิจดิฉันเข้าใจไหมว่าคุณมงคลกิจเนี่ย
ยังยืนว่าคุณครูเนี่ยยังไงก็คือแพ้
เรียนใช้คำถูกไหม
เขาเรียกว่าผมเชื่อโดยสนิทใจว่าคุณครู
มีความตรงไปตรงมา อืม

รวมทั้งสำนวนในกระทรวงยุติธรรม
โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษที่รื้อฟื้นคดีมาเนี่ย
เขาบอกว่ามีน้ำหนักแน่นมาก อ่า
ถึงขนาดบอกว่าพันเปอร์เซ็นต์

พันเปอร์เซ็นต์แล้วก็ศึกนี้ต้องช่วยเหลือเยียวยา
หรือเขาเรียกว่าการหยิบยื่นความยุติธรรมให้กับประชาชนให้ได้
โดยเฉพาะคุณครูจอมทรัพย์เป็นรายแรก
แล้วลายต่อไปกำลังดำเนินไปครับ

ทางกระทรวงยุติธรรมเองท่านดุษฎีก็พูดด้วยความมั่นใจ นะคะแต่ท่านอาจจะให้ข้อมูลน้อยหน่อย นะคะทีนี้เอาใหม่ดิฉันถามใหม่ ครับ ครับ
คือแล้วคุณมงคลกิจมองอย่างไรกับ การทำงานของตำรวจในช่วงโดยเฉพาะสัปดาห์นี้รวมถึงการพูดให้ข่าวให้ข้อมูลกับการทำงานของตำรวจเกี่ยวกับแก๊งรับจ้างเป็นแพะเนี่ย
ในมุมของผมที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมาโดยตลอดนะฮะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่สตชเมื่อวานนี้
ได้มีการขออนุมัติในการยุติการดำเนินคดีทุกภาคส่วน

เกี่ยวกับเรื่องการรับจ้างเขาเรียกว่าการจ้างวานให้มาติดคุกเนี่ย

แต่การสืบสวนสอบสวนยังเป็นการสืบสวนสอบสวนเป็นการภายใน
แต่ในส่วน สี่ห้า วันที่ทำให้ประชาชนตื่นตระหนก

ต้องไปดูกฎหมายว่าทางสตชเนี่ย
ได้ดำเนินการผิดกฎหมายอะไรบ้างหรือไม่
อย่างไรไปกระทบสิทธิ์ของประชาชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ้างหรือเปล่า
ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มครูเนี่ย
เท่าที่ผมทราบเขาเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดแล้ว

คือพยานก็เก็บข้อมูลของพยาน
กระทรวงยุติธรรมเก็บข้อมูลของพยานฝั่งครู
คือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาเก็บข้อมูลของพยานฝั่งครู
ฝั่งเพื่อนครูทั่วประเทศเขาก็เก็บข้อมูลที่
ใครจะมารังแกเพื่อนครูของเขา อ่า

คุณมงคลกิจไม่ไม่ให้น้ำหนักกับ กับการให้ข่าวของตำรวจ
ถึงแม้ว่าจะยังรายละเอียดยังไม่มีนะคะการแถลงข่าวยังไม่ออก
แต่ไม่ได้ให้น้ำหนักว่าน่าจะมีอะไรสงสัยทางฝั่งคุณครูเลยใช่ไหมคะ

คือให้น้ำหนักเหมือนกันครับเพียงแต่ว่ากระบวนการการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในบรรดาครูเนี่ยมันต้องมีครับ
เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเพิ่งออกจากคุกมาเนี่ยมันต้องมีครับ
คุณคุณมงคลกิจให้ความสำคัญตอนนี้เนี่ยนะคะ ให้ความสำคัญกับกระบวนการทำงานของตำรวจที่บอกว่าน่าจะมีแก๊งเนี่ยนะคะ ครับ
คือ ผมมองว่ากระบวนการที่ตำรวจออกมาเนี่ยไวเกินไปที่จะออกมาพูดแบบนั้น แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยไม่มีสิทธิ์พูดว่าใครจะผิดจะถูกอย่างไร ให้แค่ไหน
ต้องให้มีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อนว่าคนนั้นเป็นคนไม่ถูกต้อง มีการรับจ้างติดคุกจริง เพราะฉะนั้นเป็นการให้ข่าวออกไปก่อนที่ทำให้ฝั่งพยานเนี่ยเสียขวัญและกำลังใจอืมอืม
แต่เขาไม่ได้กระทบสิทธิ์กับอีกฝ่ายหนึ่งใช่ครับเขาให้ข่าวเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าพนักงานสอบสวนทำพนักงานสอบสวนชุดเก่าเมื่อปีสี่แปดทำงานบกพร่องนี่ครับเขาไม่เคยพูดสักคำ
ครูจอมทรัพย์ให้สัมภาษณ์ช่วงวันแรกๆ อันนั้นครูจอมท
คุณครูจอมทรัพย์เป็นคนที่ถูกกระทำเนี่ยฮะติดคุกมาปีหกเดือนเขา มีความอัดอั้นตันใจ ก็พลั้งปากพูดไป อ่า อ่า
แต่ตำรวจนี่ไม่ได้ ตำรวจนี่ไม่ได้ใช่ไหมคะต่อให้มีข้อมูลก็พูดไม่ได้ถูกไหม อะไรนะครับ

ไม่ควรพูดเลย เพราะว่าเป็นเจ้าพนักงานพูดไม่ได้ แต่ ไม่ใช่ อะอะ
แต่ไม่ใช่ไม่เชื่อว่ามีข้อมูลใช่ไหมคะหรือไม่เชื่อว่ามีข้อมูลด้วย
เชื่อว่ามีข้อมูลแต่พูดไม่ได้
ที่บอกว่าเชื่อว่ามีข้อมูลเชื่อว่าข้อมูลจริงไหม
จริงบางส่วน แล้วก็ไม่จริงอีกหลายส่วน
เข้าใจเข้าใจส่วนที่จริงเนี่ยจะทำให้คดีซึ่งตัดสินไปแล้วและเดี๋ยวต้องสู้กันในเรื่องของการรื้อฟื้นคดี
ฉะนั้นเนี่ยถ้าตำรวจ เปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนแปลงไหมเหรอฮะต้องวัดกันต้องชั่งกันนะวันที่สืบพยานแล้วก็ พอสืบพยานเสร็จศาลก็ต้องรวบรวมทั้งหมดแล้วก็ส่งต่อศาลฎีกา อ่า อ่า
เชื่อคือ เชื่อ ประมาณ เชื่อประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ก็ คือไม่ใช่ไม่เชื่ออะ แต่ที่ไม่เห็นด้วยเลยคือการให้ข่าว ถูกต้องครับเพราะว่าทำให้พยาน
ญาติของพยานอกสั่นขวัญแขวน อ่า

ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าทำแบบนี้เหมือนข่มขู่พยาน

ดิฉันถามค่ะว่าดิฉันใช้คำถูกหรือเปล่า

คือเพราะตอนนี้นักข่าวพยายามจะหาตัวละครอื่น
ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ย้อนกลับไป

คนก็ยังอยากฟังอีกหนึ่งคนที่อาจจะ

เป็นคนที่อยู่ในวันเกิดเหตุด้วยสักครู่ค่ะ
สนุนโดย เอ ไอ เอส คุยกับคุณทองเรศ

เป็นอีกหนึ่งพยานที่ออกมาในสื่อตอนนี้

คุณทองเรศคืนเกิดเหตุปี๔๘
คุณทองเรศอยู่ตรงไหนของจุดเกิดเหตุคะ
อยู่ตรงจุดเกิดเหตุค่ะอ่า
มากับคุณทัศนีถูกไหมคะ

มารถคันเดียวกันถูกไหมคะ
วันนั้นที่เกิดเหตุคุณทองเรศเห็นแค่ไหนคะ
ก็เห็นรถชนแล้วก็มีคนลงมาดู
ตอนที่ เราเห็นเนี่ยคือรถ ของคุณทองเรศกับคุณทัศนีห่างจากรถ คันเกิดเหตุไกลไหมคะ

ห่างแบบมองเห็นทะเบียนรถไหม
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นทะเบียนรถ
แต่พี่ทัศนีเขาเห็น
คุณทองเรศกับคุณทัศนีเนี่ยอยู่อยู่บนรถคันเดียวกันไหมตอนเห็นอุบัติเหตุ

นั่งอยู่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ลงจากรถ
คุณทัศนีขับคุณทองเรศซ้อนถูกไหมคะ

คุณทองเรศตัวตัวคุณทองเรศเองเห็นไหมคะ

ไม่เห็นป้ายทะเบียนไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นป้ายทะเบียนเลยเหรอคะไม่เห็นตัวอักษรไม่เห็นตัวเลข
ไม่เห็นเขียนจังหวัดเลยไม่เห็นอะไรเลยเหรอคะ
ป้ายทะเบียนรถไม่เห็นค่ะ
แล้วเห็นอะไรบ้าง เล่าให้ฟัง
ตุการณ์เห็นแค่เหตุการณ์เห็นแค่แค่ลงมาดูคนลงมาดูเท่านั้นเอง
ที่บอกว่าลงมาดูนะเห็นรายละเอียดแค่ไหนคะคนที่ลงมาดูลงจากทางไหนคะ
ทางขวามือค่ะทางคนขับ
แล้วเขาลงมาดูตรงไหนคะ
ลงมาดูคนเจ็บเขาลงมาดูแป๊บเดียวแล้วเขาก็กลับขึ้นรถไปเลย

อยู่ตรงถนนนั่นแหละค่ะอยู่หน้ารถ

หน้ารถมอเตอร์ไซค์ที่คุณทองเรศซ้อนมาหรือหน้ารถ ที่
รถยนต์ที่ชนแกค่ะ
แล้วเขาวิ่งไปทางไหนคะเขาเปิดประตูลงมารถไม่
เขาก็กลับขึ้นรถแล้วเขาก็ขับไปเลยอ่า
เดี๋ยวก่อนนะตอนที่เขาเปิดประตูลงมาเนี่ยนะคะเขาวิ่งไปดูตรงไหนคะ

คนเจ็บที่นอนอยู่เนี่ยนะคะอยู่ฝั่งไหนของรถที่ชนคะ
ก็อยู่ข้างหน้ารถยนต์ที่ชนนั่นแหละค่ะ
อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ อ่าที่คุณ ค่ะ

เห็นว่าเปิดลงมาเนี่ยเห็นชัดใช่ไหมคะว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
เห็นผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายเดินลงมาเป็นผู้ชาย
รูปร่างเป็นยังไงเท่าที่เราเห็นคะ
ลูกลามท่วมสูงสูงค่ะ

มันก็มองไม่ชัดนะคะแต่ที่รู้ก็มันเป็นสีดำแต่ไม่รู้ว่าสีอะไรแต่ดำ

อันนี้จำไม่ได้ค่ะไม่ได้สังเกต
กางเกงขายาวหรือกางเกงขาสั้นคะ

อ่ารองเท้าเป็นรองเท้าแตะเหรอหรือว่าเป็นรองเท้ายังไงคะ
ไม่ได้ดูค่ะไม่เห็นว่าเป็นรองเท้าอะไร
อ่าดิฉันย้ำอีกทีเขาเปิดประตู
ฝั่งคนขับถูกไหม
เขาลงมาทางนั้นแต่ไม่เห็นตอนเขาเปิดประตู
แต่เขาเดินเดินลงมาข้างนั้นข้างขวาน่ะเขาเดินลงมาดูคนเจ็บ
อ่าแล้วก็เขาวิ่งไปทางหน้ารถใช่ไหมคะ
เขาเดินลงมาดูแล้วเขาก็กลับขึ้นรถไปเลย
ตอนที่เขาลงมาดูนี่คือเขาเดินช้าหรือว่าเขารีบวิ่งลงมาดูคะ
ไม่ได้วิ่งค่ะแต่เดินเร็วหน่อย
แล้วเวลาดูนี่คือยืนแล้วก้มมองหรือว่านั่งยองลงไปดูคะ
ยองค่ะเขานั่งยองดู

แป๊บเดียวเหรอแล้วเขาเขาจับหรือเขาเขย่าคนที่นอนอยู่กับพื้นถนนไหมคะ
ไม่ไม่เขาไม่ได้จับไม่ได้เขย่านะ
เขาหันมาเห็นมอเตอร์ไซค์ของคุณทัศนีแล้วก็คุณทองเรศไหมคะ

ได้ยินเสียงเขาพูดหรือตะโกนหาใครไหม

เขาวิ่งขึ้นไปเลยวิ่งวิ่งกลับขึ้นรถไปเลยเหรอ
ค่ะเขาก็กลับขึ้นรถไปเลย
ตอนที่เขากลับขึ้นรถเนี่ยนะคะพอเขาขึ้นรถเสร็จแล้วเนี่ย
เขาถอยรถมาก่อนหรือว่าเขาทำยังไงเอารถออกจากที่เกิดเหตุยังไงคะ
เขาก็ฉลับออกนิดเดียวเขาก็ไปเลย
คุณทองเลศเห็นจังหวะที่เขาวิ่งไปดูคนเจ็บไหมคะ
ก็เห็นค่ะเห็นตอนที่เขาเดินลงมาดูนั่นแหละก็เห็นแค่นั้นแหละ
คนเจ็บอยู่ด้านหน้ารถที่ชนใช่ไหมคะ

เห็นตอนเขานั่งยองมองเลยใช่ไหมคะ

อ่า คุณทัศนีกับคุณทองเรศได้ตะโกนเรียกไหมคะหรือได้พูดอะไรกับเขาไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้พูดอะไรเลย
อืมแล้วช่วยกันพยายามจะดูป้ายทะเบียนไหม
หนูไม่สนใจค่ะเพราะว่าหนูกลัวไม่ได้ดู

ก็กลัวที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นก็กลัวก็เลยไม่ได้ดูไม่ได้ดูทะเบียนรถเลย อ๋ออ๋อรถ

หมายถึงรถเนี่ยเพราะ ไม่ค่ะไม่นาน ไม่นาน
ไม่นานนะอ๋อแสดงแสดงว่าเขา
เขาเดินเร็วแล้วก็ลงไปดูแล้วก็กลับขึ้นรถแบบเร็วเลยใช่ไหมคะ

อืม พอเขาขับรถออกไป
คุณทองเรศคุณทัศนีกับคุณทองเรศเดินไปดูคนเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้ดูก็พากันมาเลยกลับเลยไม่ได้ดูไม่ได้ลงจากรถเลย
ตอนที่รถที่ชนยังอยู่เนี่ยเราจอดรถอยู่ด้วยถูกไหมคะ
จอดค่ะแต่ไม่ได้ลงจากรถ
อ่าแล้วพอรถคันที่ชนเนี่ยเขาหนีไป เราก็ไม่ได้ลงไปดูคนเจ็บใช่ไหมคะ

อ่าตอนที่ขี่ผ่านเนี่ยเห็นไหม เห็นตัวคนไหมคะ
ก็เห็นแกคนที่ชนแกก็นอนอยู่ในบนถนนนั่นแหละ

เราก็ขับรถผ่านมาเลยพอรถยนต์ไปเราก็ขับรถผ่านมาเลย
ก็มาเลยกลับบ้านเลย แกใส่เสื้อสีอะไรคะ

อันนี้ก็ไม่ได้ดูเหมือนกันเพราะว่ามองดูมองดูแล้วก็พากันกลับเลยไม่ได้ไม่ได้ลงไปดู
แล้วบอกให้คุณทัศนีจำตัวเลขทะเบียนไว้ไหมคะ
คือคุยกันไหมคือคงไม่ได้ถามเป๊ะนะแต่ว่าคุยกันไหมว่าพี่จำป้ายทะเบียนไว้ไหมพี่จำได้ไหมมี
ไม่ค่ะไม่ได้คุยกันเลยไม่ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย
พอมามาถึงบ้านก็มาถึงบ้านก็เล่าให้เพื่อนบ้านฟังแล้วก็เฉยเลยก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาละค่ะคุณทองเลศเอาเท่านี้ก่อนนะคะเอาเท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันเรื่อยหรือไม่ก็ตามข่าวพร้อมกันเรื่อยนะคะ

คุณมงคลกิจต้องตามข่าวเหมือนกับทุกคนอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะ
มีส่วนในการเหมือนกับออกมาเรียกร้องในการปกป้องสิทธิ์ของครูแล้วก็พยานฝั่งครู ใช่ไหมคะคุณมงคลกิจมีความเอ๊ะบ้างไหมคะว่าเอ๊ะทำไมมี ถูกต้อง
พูดแล้วมัน มันขัดขัดกัน อ่า รู้ว่ามันขัดกันสองข้างอยู่ฮะตอนนี้ฮะ สองข้อมูลสองข้างไม่เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ก็มีอะไร
โผล่มาค่อนข้างหลายอย่างด้วยกัน ดิฉันดิฉันตัดประเด็นที่ตำรวจพูดทิ้งก่อน แล้วอะดิฉันไม่ตัดประเด็นฝั่งครูเพราะว่าคุณมงคล ครับ
ตามฝั่งครูมาอย่างใกล้ชิดแต่ฉันตัดฝั่งตำรวจทิ้งก่อนเอาเท่าที่ตามสื่อมีข้อสงสัยไหมคะ
ว่าตกลงคุณสับวาปีใช้รถนั้นอยู่หรือว่าเป็นคุณอุบล
ซึ่งเป็นคนใหม่ที่ออกมากับสื่อบ้าง
สงสัยอยู่เหมือนกันสงสัยอยู่เหมือนกันแต่ยัง ไม่ได้ดูพยานหลักฐาน

ยังไม่กล้าวิจารณ์ว่าตกลงแล้วเนี่ยคนที่ครอบครองทะเบียนบคห้าหก
มุกดาหารเนี่ยเป็นใครกันแน่ เป็นใครกันแน่แล้วก็พยานคุณทัศนีเอง
ก็บอกว่าบคห้าหกหรือบตห้าหกซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นบตเนี่ย ไม่ใช่เลยนะ
ต่อให้เป็นเจ้าของบคห้าหกมุกดาหารสกลนครก็ไม่ใช่ผู้ต้องหาแล้ว
เข้าใจค่ะ มันก็จะกลายเป็นอีกอีกหมวดหนึ่งละถ้า เป็นต่อเต่านะครับ อ่า อ่า
เพราะณปัจจุบันคุณทัศนีก็ยังบอกว่าบคหรือบตอยู่เลย
คุณมงคลกิจสงสัยตัวคุณสับวาปีไหมคะ ก็สงสัยนะครับ
ที่สงสัยคือสงสัยประเด็นไหนคะ สงสัยว่าเอ๊ะ เพราะมีคุณอุบลเข้ามาแล้วไงฮะ
แต่ในส่วนของของการที่ไปชดเชยแสนเจ็ดเนี่ย ในมุมของผมนะ
คือผมยังไม่ได้คุยกับคุณสับวาปีโดยตรง

แล้วก็แต่ผมคุยกับคุณครูจอมทรัพย์

ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแกน่ะบริสุทธิ์

ไม่ไปลิดลอนหรือไปละเมิดอำนาจศาลแต่อย่างใด

ฉันเข้าใจเนื้อเรื่องที่ครูบอกแล้วก็สิ่งที่ครูเจอมา

แล้วทางเพื่อนแล้วก็ตัวครูจอมทรัพย์เอง

คุณมงคลกิจสงสัยตัวคุณสับวาปีไหม?

แล้วยิ่งมีคุณอุบลมาที่ฉันเปรียบเทียบให้เองเลยนะคะ
พอคุณอุบลมาแล้วพูดช่วงของการใช้รถอยู่เนี่ย

แล้วคุณสับวาปีซึ่งครูและเพื่อนครูให้น้ำหนัก
คุณมงคลกิจไม่สงสัยกลับเข้าไปที่ตัวผู้ให้น้ำหนักคุณสับวาปีเหรอคะ?
ก็ต้องดูว่าพยานเนี่ยมันน่าตอนนี้ก็น่าจะร่วมสิบปากแล้วนะครับ

ผมคิดว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเขาจะต้อง เอ่อมีการวินิจฉัยว่าพยานอันไหนควรตัดทิ้งพยานอันไหนควรมีไว้
ซึ่งเป็นคุณต่อคุณครูจอมทรัพย์
แล้วก็เป็นพยานที่ค่อนข้างแน่นอน
แล้วก็ สารน่าจะใช้ดุลพินิจในการที่จะให้น้ำหนักครับ
คุณมงคลกิจ มีสงสัยตัวละครตัวไหนที่ขึ้นมาตอนนี้ของคดีนี้อีกไหมคะ

อยากทราบพยานของฝ่ายอัยการและตำรวจ

แล้วก็ก่อนถึงวันที่ แปด เก้า สิบ เขาอาจจะเปลี่ยนหลายชื่อก็เป็นได้

เป็นสิทธิ์แต่ฝ่ายฝ่ายผู้ร้องก็ต้องยอมรับด้วย
เพราะมันต้องเตรียมในการซักค้านพยานทั้งสองฝ่าย
คือเป็นสิทธิ์ที่จะไปสู้กันแบบไหนก็แล้วแต่ เป็นสิทธิ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของที่เราสงสัยในสับวาปีในอุบล
ตอนนี้ถ้าฝ่ายตำรวจและอายการ
เปิดพยานในฝ่ายของตำรวจและอายการมา
เราจะได้สงสัยของฝ่ายตำรวจและอายการบ้าง

ก็ต้องไปถามท่านพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นว่า
บัญชีพยานบอกประชาชนได้ไหม
ตกลงอยากให้เขาให้ข่าวหรือไม่อยากให้เขาให้ข่าวคะ
ความจริงแล้วมันมาให้ข่าวฝ่าย

ถือว่าฝ่ายพยานผู้ร้องเนี่ยเสียเปรียบนะฮะ

แต่สื่อมวลชนเนี่ยยังไม่ได้ตรวจสอบอีกด้านหนึ่งเลย
ของพยานฝ่าย ฝ่ายโจทก์เดิม

ตกลงตำรวจควรเงียบหรือควรให้ข่าวคะ ควรจะ

เพราะตอนนี้ต่างคนต่างตกลงกันแล้วว่าหยุด

น้ำหนักของข่าวเดิมเนี่ยมันให้น้ำหนักไปว่า
พยานของฝ่ายฝ่ายผู้ร้องเนี่ย มีพิรุษถูกไหมฮะ
แต่ถ้าสมมุติณวันนั้นเนี่ยพยานสองฝ่ายเนี่ยเปิดออกมาทั้งคู่
เราจะได้สับกันสับกันสงสัยของแต่ละฝ่ายได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนก็จะได้มีน้ำหนักของสองข้าง
เช่นเดียวกับสารเหมือนกันสารก็จะต้องชั่งน้ำหนักของสองข้างด้วยกัน
ทุกคนนะคะ ยังไม่ค่อยจะเชื่อใครเลยตอนนี้ เอาสุดท้ายค่ะทำไมตอนนี้ถึงยังยืนว่าดิฉันไม่ได้พูดถึงกรณีที่ครูต้องติดคุกมาแล้วนะอ่าฮะครับ ผมก็สงสัย ครับ
หรือครูจะนิยามตัวเองว่าเป็นแพ้หรืออย่างไรนะคะ

เพราะว่าจนกว่าจะมีคำพิพากษาของ ศาลฎีกา อะ
เรียนพูดอย่างภาษาสื่อมวลชนคำถามของดิฉันก็คือว่า

อันที่สอง มั่นใจในหลักฐานข้อมูลของ พันตำรวจเอก
ดุษฎีอริยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรมที่คุมพนักงานสอบสวนด้วยตนเอง สาม
ผมจะพูดว่าเป็นคือคนเชื่อดวง

ผมเอาดวงของคุณครูจอมทรัพย์ ไปให้หลวงพ่อดู ค่ะ
ว่าคุณครูคนนี้โกหกผมหรือเปล่า
ว่าผมเนี่ยกับคณะกรรมการมูลนิธิเนี่ยจะตัดสินใจลงไปช่วยเหลือเยียวยาหลังจากมีคำพิพากษาเนี่ย อ่า

หลวงพ่อตอบอย่างมั่นใจว่าลูกเข้าข้างคนถูกแล้วลูก
เดี๋ยวออกแบบไหนมาถามชื่อหลวงพ่ออีกที

วันนี้ขอบคุณคุณมงคลกิจเดี๋ยวเราตามข่าวต่อกันด้วยกันนะคะ

หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมยังตามเรื่องนี้กันต่อ
แต่อาจจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ในสื่อค่อนข้างน้อยนะคะ
แล้วไปดูอีกทีประมาณกุมภาพันธ์
อันนั้นของจริงกระบวนการยุติธรรมต้องตรวจสอบได้ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรอย่าลืมกด
Subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ Subscribe.